นั่นเท่ากับว่าเพื่อไทยกับก้าวไกล ร่วมรัฐบาลด้วยกันได้แน่
ไม่มีปัญหาตรงนั้นในในหลักการในเรื่องของอุดมการของพัก

แต่เงื่อนไขของนโยบายต่างเนี่ยหลายคนก็กังวลใจว่า
เอ๊ะเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจะไปด้วยกันได้ไหมผมย้อนมาตรงนี้หน่อย
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างเพื่อไทยเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าคือแก้ไข

ถ้าผมฟังจากทางก้าวไกลเขาก็แก้ไขนะ
เพียงแต่ว่าในหลักการของการแก้ไขแบบไหนอย่างไร

เราสมัครใจ สมัครใจเกณฑ์ทหาร
ผมไม่ยกผมผมไม่เข้าใจคำว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารคืออะไร

ผมไม่ทราบผมไม่รู้ไม่ได้มีเวลาคุย
เพราะว่านโยบายของใครก็นโยบายของคันนั้นไป

สถาบันเป็นสถาบันทหารเป็นสถาบันที่มีเกียรติ
นะครับถ้าเกิดพี่น้องชายไทยอายุยี่สิบปีอยากเป็นทหาร

เหมือนสมัครไปเป็นข้าราชการสมัครไปเป็นพนักงานบริษัท

มันเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษยชน
ที่จะสามารถเลือกประกอบอาชีพได้ในทุกประเทศ
ใช่ไหมครับอยากให้เขามีสิทธิ์ในการที่จะเลือกประกอบอาชีพ
ถ้าปีนั้นคนสมัครไม่ถึงจำนวนที่ต้องการทำไง

อัตราทหารต่อประชาชนเนี่ย

ยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียเจ็ดร้อยต่อหนึ่งนะครับ
งบประมาณแต่ละปีที่มีการใช้ออกไปก็เยอะนะ
ใช่ไหมครับถ้าเราลดลงมาสักสี่ร้อยต่อหนึ่ง

แล้วอาชีพทหารเองก็เหมือนกับ

หรือว่าบริษัทปตทบริษัทใหญ่

อยากที่จะเข้าไปทำงานด้วย

มีการมีการปรับปรุงมีการพัฒนา
เพื่อให้ชายไทยที่อายุยี่สิบปีอยากเป็นทหาร

อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งทำให้ผม ทำให้ผมค่อนข้างจะคับแค้นใจมากเรื่องนี้

คำว่ารักชาติไม่สงวนให้กับอาชีพทหารอย่างเดียวนะ
เป็นเกษตรกร เป็นนักธุรกิจ เป็นวิศวกร เป็นครู เป็นพยาบาล เป็นแพทย์

เพราะฉะนั้นการที่ไม่อยากเป็นทหารไม่ได้หมายความว่าชังชาตินะ

อย่าวาทกรรมนี้มาใช้ไม่ถูกต้องครับ ไม่ถูกต้อง
สมัครใจครับเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกประกอบอาชีพ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยต้องต้องต้องต้องเอาให้ชัดเจนนะครับ
คือคุณเศรษฐากำลังจะบอกว่าหนึ่งคือเรื่องของจำนวนเนี่ยอาจจะต้องลดลงมา
ใช่ครับอาจจะลดลงมาแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนอยากเป็นทหารเยอะก็
ก็จะมีการคัดสมมุติว่าปีนึงต้องการสมมุติแล้วกันนะต้องการแสนคน
เกิดเกิดเขาพัฒนาไปได้ดีมากแล้วก็มีข้อสัญญากับพี่น้องประชาชนที่อยากเข้าไปเป็นทหาร
บอกถ้าเข้าไปทหารแล้วจะได้รับหนึ่งสองสามสี่ห้านะ
เกิดมีคนสมัครไปแสนแสนคนทำไงอะ เขาต้องคัดเลือกถูกไหม
ทีนี้เป็นการสอบเข้าทหารเลยพี่น้องประชาชนเองก็ต้องมีการฝึกทักษะตัวเอง
เพื่อที่จะอยากเข้าไปเป็นทหาร ระบบมันพาไปเองครับ ระบบมันจะพาไปเอง
แต่จุดเริ่มต้นถ้าคุณอยากให้เขาเป็นทหารคุณไปทำระบบตรงนั้นให้ดีให้เขาอยากเป็นทหารก่อน
มีส่วนหนึ่งให้สิทธิ์กับเขาให้สิทธิ์กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ทุกคนอยากมีสิทธิ์ที่จะเลือกประกอบอาชีพครับ ไม่มีใครที่จะต้องนอนไม่หลับ
เพราะว่าจะจับใบดำใบแดงไม่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับ
เราพัฒนาได้เราเรามีการโน้มน้าวจิตใจของพี่น้องประชาชนได้
เหมือนกับหลายบริษัทที่โฆษณาว่ามามาอยู่ปรทเราจะได้อย่างนี้
ถ้ามาอยู่บริษัทนี้จะได้อย่างนี้บริษัทธนาคารนี้จะได้อย่างนี้
ใช่ไหมครับทุกมันมันมันเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของของของคนที่พึงที่พึงจะได้
เช่นเดียวกับสมรสเท่าเทียมเหมือนกันก็เป็นอีกก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
ซึ่งเป็นนโยบายใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ใช่ไหมครับ
ผมเองผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ผ่านรัฐบาลที่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรืออย่างเช่นบางพักเนี่ยเวลาไปพูดคุยกันก็เห็นนโยบายชัดเจนว่าต้องเป็นทหาร
ยังยึดโยงอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดยึดโยงอยู่ตรงนี้ว่าว่าว่าทหารต้องมีต้องต้องต้องมีการเกณฑ์ทหาร
อันนี้ก็เป็นก็เป็นนโยบายหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าเกิดเป็นตรงนี้เราก็ไม่ร่วมด้วย คุณต้องเปลี่ยน
คุณต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเราไม่ร่วม แน่นอนครับ

ขึ้นอยู่กับคณิตศาสตร์นะผมว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมว่าต้องให้เกียรติพี่น้องประชาชนวันที่สิบสี่ก่อน
ว่าว่าตอบมาว่าอย่างไรนะครับเราเองเราก็ไม่ได้รังเกียจ พรรคอื่นที่ร่วมอุดมการณ์กันได้นะครับ
แล้วก็คุยกันรู้เรื่อง จุดหมายสำคัญของนักท่อง
ทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน